เมื่อวานนี้ค่ะพี่ตูนแล้วก็คณะเก้าคนละเก้านะคะ
วิ่งเข้าสู่เส้นชัยอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
เป้าเอาไว้อย่างที่บอกไปห้าสิบห้าวันตามที่กำหนดไว้
ก็คือเมื่อวานนี้ ยี่สิบห้า ธันวาคมเป็นระยะทางทั้งสิ้น
ขออภัยค่ะคุณผู้ชม สองพันสองร้อยสิบห้า กิโลเมตรนะคะอันนี้เกินเป้าจากที่ตั้งไว้จากเดิม
ก็คือ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรจากเบตงถึงแม่สาย
รวมยอดเงินบริจาคอย่างที่บอกไปว่าตั้งเป้าตอนแรก
เคาะมาอยากจะได้เจ็ดร้อยล้านแต่ด้วยพลังแห่งความศรัทธา
มุ่งมั่นเสียสละของพี่ตูนค่ะทำให้คนไทยทั้งประเทศนะคะ
ร่วมใจกันบริจาคสมทบเข้าโครงการเก้าคนละเก้า
เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ ทะลุเป้าสูงถึงกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทค่ะ
บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะ
บอกเลยว่าเชียงรายแทบแตกจริงประชาชนหลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศค่ะ
เพื่อจะมาร่วมอยู่ในเหตุการณ์ครั้งสำคัญเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ก็ว่าได้นะ
โดยพี่ตูนและหวานใจอย่างก้อยรัชวินค่ะรวมไปถึงทีมงานก้าวทุกคนเลย
ต่างรู้สึกสุขใจแล้วก็ภูมิใจที่ทำภารกิจสำเร็จแล้วนะคะ
พร้อมกับขอขอบคุณทุกคนคนไทยทุกคนค่ะ
ที่เป็นกำลังใจให้พวกเขาตลอดเส้นทางจากใต้สุดสู่เหนือสุดแดนสยามนั่นเองค่ะ
มันเป็นภาพที่เกินจริงมากเลยครับก็ยังยัง
ยังรู้สึกพูดไม่ออกเพราะว่ามันมันรู้สึกเป็นความฝันอยู่ครับ
ขอบคุณทุกคนที่ส่งข้าวส่งน้ำตลอดทาง ส่งขนม
ส่งรอยยิ้มส่งข้อความดีๆ
ทั้งสองข้างทางตั้งแต่เบตงมาถึงเชียงรายถึงแม่สายในวันนี้

ก็เราพวกเราก็คงเดินทางมาไม่ถึง แน่นอนครับ

โหเยอะมากอันนี้ถ้าเปรียบเทียบนะฉันนึกไปถึงภาพแบบเขาดาวน์ปีใหม่เลย
เยอะขนาดนั้นเลยนะคะปลื้มใจแทนเนาะ ใช่ค่ะ
อสโป้งเมธีค่ะยกวงกันมามอบบทเพลงแด่เธอ
เป็นเพลงที่พี่เพื่อนนักร้องในนามตูน เอฟ ซี เขาแต่งขึ้นเพื่อส่งกำลังใจกับพี่ตูนนี่แหละค่ะ
ทำให้โลกใบนี้ นั้นยังมีความหวัง และยังคงมีทาง ได้เห็นแสงสว่างในหัวใจ
ร่วมกับเพื่อนในวงเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ออกวิ่ง
งานนี้มันประหนึ่งว่าคอนเสิร์ตย่อมมาเองค่ะ
อยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมี จะเป็นแสงดาวไฟในคืนที่รอ ทุกนาทีที่ขอบฟ้า
ทางนี้ฉันยัง มาตราบใดที่ไกลท้องฟ้า

คุณถนอมถนอมบ้างเป็นห่วงจ้าอย่าโยกแล้ว
จริงนะฮะส่วนกองเชียร์ทั้งหลายที่ลุ้นอยู่ว่าปิดจ็อบระดับชาติแล้วนะคะ
พี่ตูนจะทำภารกิจให้เธอบ้างหรือเปล่า ว่าจะมีการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานคุณก้อยรัชวินหรือเปล่า
หลังจากที่วิ่งเคียงบากเคียงไหล่กันมาเออต้องใช้คำนี้จริง
ตลอดเส้นทางเลยตั้งแต่เบตงแม่สายนะคะมาจนถึงนี้ค่ะ
ร็อกเกอร์ก็ขี้เขินนะคะอ้อมแอ้มตอบว่าขอกลับไปทำงานเพลงชุดใหม่ให้เสร็จก่อนละกัน

เดี๋ยวทำอัลบั้มใหม่ให้เสร็จก่อนครับเดี๋ยว

ยังไงยังไง หลัง จากนี้จะเป็นยังไงครับทำอะไรครับ ก็
ปีที่ร้างรามาเพราะฉะนั้นก็ต้องออกเพลงก่อน
แล้วก็เดี๋ยวเรื่องหัวใจเนี่ยค่อยว่ากันทีหลัง
คุณก้อยรอได้นะคะ คุณก้อยเมื่อวานนี้นะเห็นฉากซึ้งๆนะ
เราเป็นไงร้องไห้น้ำตาแตกเลยสำหรับคุณก้อยเองนะคะ
แต่พูดถึงเป็นใครใครก็ร้องไห้ดีใจกับเขาด้วยจริงนะ
ถ้าใครได้เห็นบรรยากาศไลฟ์สดของเมื่อวานนะคะ